ข่าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันหลังครบทรงชาติอย่างนี้นะฮะ
ครับ ใจจังเจอเธอสองคนพร้อมกัน จริงเหรอ

ไม่นะอันนี้คุณไม่ได้สีอย่างนั้นนี่
จีวรสีนี่คือสีจีวรเลยใช่ไหม

ไม่รู้อะเหมือนเหมือนจีวรพระเนาะ

ได้มาสองตัวเขาใส่หมด นี่ แล้วเธอใส่ไหม

เยอะแล้วไหนของพี่ล่ะบอกพี่หนุ่ม

เข้าใจป่ะ วันนี้จริงๆอยาก
อ่า เสนอข่าวไปเมื่อวาน ผ่านแล้ว ใช่

ซึ่งคุณแม่เนี่ยหลังจากพรบนี้ผ่าน

บ้า นี่มันเป็นคำ

คำว่าเกย์ได้มันเป็นสากลด้วย

ไหมมันก็จะเป็นเพศใหม่แล้ว
หนุ่มก็โง่อ่านข่าวน้องชมพู่แล้วกันนะ
ไหมเราอย่าง เพราะบางทีอย่างเงี้ย

ใครจะเรียกว่าสาวอันนี้ไม่ไม่สมควร

คำว่าอะไร พี่ใช่ไหมเอาจริงไหม
มันก็แล้วแต่แล้วแต่จิตใจ

คือเอาจริงมันกลายเป็นอย่าไปแบ่งว่า

คือกลายเป็นว่าวันนี้โลกเรามันไม่ใช่มีแค่หญิง

เล่นกล้ามแต่งตัวผู้ชายไม่แต่งหน้าไม่อะไร หรือบางทีอะทอมกับเกย์เขาก็เป็นอีกหนึ่งเพศนะฮะ
ถูกเพราะอะไรถ้าสมมุติธอมกับเกย์มันก็หมายถึงว่าเขาต้องการจะมีลูกมีทายาท
อืมใช่ไหม ก็มีรุ่นพี่หนูที่เป็นนางโชว์อะก็ก็ไปเป็นก็เป็นแฟนกับนางโชว์เหมือนกัน
ก็คือจากเดิมเป็นเกย์กับเกย์ถูกไหมคะก็กลายเป็นกระเทยกับกระเทย
เมื่อก่อนคนคำว่าข้ามเพศนี่ก็คือผู้ชายที่แต่งหญิงเลย

ไม่ใช่บางคนก็ยังพึงพอใจในรูปรักผู้ชายอยู่ก็แบบ
ที่เรียกว่าชอบเกย์กล้ามปูเอยหรือลุคออกสาวนี่แหละ

สำหรับการแบบว่าสมรสด้วยกันอะไรอย่างนี้
เมื่อก่อนมันอาจจะต้องปิดกันตลอดใช่ไหมล่ะ
ต่อไปนี้ก็จะเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย

เหมือนผู้ชายผู้หญิงทั่วไปคือต้องมีทะเลาะกันมีหย่ากัน

พูดแล้วไงถ้าสมมุติฉัน ว่า เมื่อวานเขาประกาศ
มากในกามเธอ เขามากในกาม

ผู้ชายแบบเยอะแยะมากมายหมด ทั้งไม้ หนุ่มหนุ่ม
ทั้งไม้ทั้งไอ้ไข่ทั้งที่เสื้อเงินอะไร
พ่อดูอยู่เมื่อวานที่โทรไปหาเขาอยู่
เขาจะบอกว่าฝากบอกไอ้หนุ่มว่าเขาดูจากสภาอยู่
เวลาที่เขาพูดถึงเขาพูดอย่างนี้

แยกย้ายก็กลับบ้านหมดไง

ออกเหรอคุณชวนเป็นประธานพ่อเป็น
ไปเรื่องแรกวันนี้ก่อนนะฮะ
ผู้ว่าโคราชเนี่ยเดือดมากนะครับ

ย่าโมไปหมินย่าโมนะฮะ
กล่าวหาว่าสามีเนี่ยไปเอาลูกเป็นภรรยาน้อย

ได้ไปบันทึกเทปรายการที่วัดสาราลอย

ให้ความเคารพนับถือหลังจากออกอากาศเทปดังกล่าวออกไปนะฮะก็ปรากฏว่ามันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ถึงความไม่เหมาะสมนะฮะกับข้อมูลที่บิดเบือนประวัติศาสตร์
เนื่องจากอาจารย์เรนนี่อ้างว่ามีจิตสัมผัสนะฮะต่อสิ่งลี้ลับ
ประหลัดทองคำนะซึ่งเป็นสามีของย่าโมและย่าโมนะฮะ
รวมทั้งยังไปเจอนางสาวบุญเหลือนะครับโดยอ้างว่าประหลัดทองคำเนี่ยนะฮะ
บอกว่าแม่บุญเหลือเนี่ยเป็นเมียอีกคนนึงไม่ใช่ลูกสาวบุญธรรม นั่นนะฮะ
ส่วนย่าโมเนี่ยเป็นเมียหลวงปรากฏว่าพูดแบบนี้ออกไปเนี่ยนะฮะ
ทำให้ประชาชนรวมถึงชาวโคราชเนี่ยเขาโกรธมากนะ
เพราะว่ามันเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ใช่แล้วเขานับถือนะครับ
แล้วมีการเอากล้องไปส่องที่ทางประหลัดทองคำ
แล้วก็ปรากฏเป็นตัวเขียวเหมือนกับ ตัวไปโดอะไรอย่างนั้นนะฮะ กระดูก
เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ทางทางอาจารย์เรนนี่แกก็บอกว่านี่แกจะพูดไปได้ไหม
จะแบบเออจะหนุนอะไรอย่างเงี้ย อ่าแต่ก็มีเสียงออก แต่ก็มีเสียงพูดออกมาบอกว่าเออเป็นประวัติศาสตร์นอกตำรา จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์หรือเปล่า เป็นอย่างนี้
คุณบ๊วยพูด อ่าก็คุณเรนนี่ก็เลยพูดออกมานะฮะ
ก็พูดออกมาบอกว่าเนี่ยแหละครับบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะทางย่าบุญเหลือเนี่ยเป็นเมียของทางประหลัด
ซึ่งเรื่องนี้ตกใจนะครับ ล่าสุดนะฮะล่าสุดเลยก็คือนายวิเชียรจันทรโณทัยครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาประชุมหารือถึงแนวทางในการดำเนินการกับเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยมีนายชัยนันแสงทองนะครับวัฒนธรรมจังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าหน้าที่นิติกรจังหวัดนะฮะร่วมประชุมกันด้วยนี่แหละฮะตามภาพเลย
คือท่านบอกอย่างนี้บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นการกระทบต่อความรู้สึกของชาวโคราชอย่างมากนะฮะ
จังหวัดเองได้ศึกษาข้อกฎหมายเพื่อเอาผิดกับรายการดังกล่าวนะครับ
โดยต้องเข้าไปคุยกับลูกหลานคุณย่าโมนะฮะซึ่งถือว่าเป็นผู้เสียหาย
และสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปนะครับจังหวัดจะทำหนังสือถึงรายการดังกล่าวให้ออกมารับผิดชอบ
ถึงการกระทำที่เกิดขึ้นควรตรวจสอบนะฮะถึงข้อมูลที่แท้จริงก่อนนำไปออกอากาศในรายการนะครับ
ซึ่งข้อมูลที่ออกอากาศนั้นขัดแย้งกับประวัติศาสตร์ที่ได้เรียนรู้มา
ดังนั้นครับทางรายการควรมีหลักฐานเกี่ยวกับข้อมูลดังกล่าวแล้วออกมาชี้แจงให้ประชาชน
จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยได้รับทราบกันหน่อยทำไมถึงเปลี่ยนแปลงข้อมูลจากประวัติศาสตร์เดิมแบบนี้
และไม่ควรแอบอ้างข้อมูลจากจิตสัมผัสหรือความรู้สึกนะฮะคือตนเองเนี่ยมองว่าไม่เป็นวิทยาศาสตร์
พี่น้องชาวนครราชสีมารับไม่ได้นะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น คือเอ่อรู้สึกจะมีประธานชมรมคนรักย่าโมเนี่ย
เขาด่าแบบแรงมากเลยนะเขาใช้ขออนุญาตนะฮะเขาใช้คำว่าเป็นเรื่องที่มันเหมือนกับ จันจันไรมาก
เขาพูดขนาดนี้เลย ซึ่งวันนี้พี่พี่บ๊วยเชษฐวุฒินะฮะเขาเขาพูด เชษฐวุฒิเนี่ยนะฮะเขาทางรายการจะขอแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ต่าง เชษฐวุฒิ
แล้วก็ได้ปรึกษาทางช่องแปดเนี่ยนะฮะแล้วก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจจึงจะขออนุญาตให้นำรายการเนี่ยออกจากผังรายการของช่องแปดต่อไปนี้ไม่มีรายการนี้ในทีวีแล้ว
โดยจะนำรายการเนี่ยกลับไปเผยแพร่ที่ ยูทูบ เพียงอย่างเดียวนะฮะนะครับนี่คือคุณบ๊วยกล่าวเขาบอกว่าเพื่อเป็นการที่แบบว่ารับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็คือว่า
เรื่องเงินบริจาคทุกอย่างเคลียร์หมดแล้ว ทุกอย่าง ก็ไม่เงินบริจาคพี่บ๊วยค่อนข้างจะเคลียร์มากๆเลยนะฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็คือเนี่ยเรื่องบิดเบือนประวัติศาสตร์หลังจากตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งคดีนะคุณหนุ่ม อะ เงินทีละ
เป็นคดีผอ เป็นคดีผอซึ่งทางลูกเขาบอกว่าเฮ้ย ไม่ได้นะ เรื่องทางลูกเขาบอกเลยว่าไม่ได้ ใช่ คือทางลูกของอดีตผอท่านหนึ่งนะฮะท่านไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วตำรวจก็ได้มีการเรียกพิธีกรเนี่ยไปพูดคุยแล้วนะครับแล้วทางลูกชายของอดีตผอท่านนั้นเนี่ยก็จะไม่ยอมนะฮะคือประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือทาง รายการ

จะทำให้เด็กนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยรู้สึกยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ยอมเรื่องนี้ต่อให้มาขอโทษทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้รับการขอโทษถึงแม้จะไปขอโทษเขาเขาก็ไม่รับเขาว่าอย่างนั้น เพราะว่ามันเป็นประเด็นใหญ่โตไปเลยอะอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคือเราพูดตามข้อมูลข่าวจริงๆที่
เพราะว่าเอาจริงคือบางคนเขาพูดไงบอกอ้าวก็ทำเหมือนเหมือนกันอย่างมดดำก็ทำมาหากินกับผีเหมือนกันคือเอางี้พูดกันตรงๆเลยนะคือผมมดดำเนี่ยก็รู้จักกับคุณบ๊วยอาจารย์เลนนี่ไอ้คนผมไม่รู้จักหรอกนะแต่คุณกับคุณบ๊วยกับอะไรผมกับมดดำรู้จักกัน ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะอ่านข่าวบางทีผมก็ลำบากใจเหมือนกันด้วยความที่เรารู้จักกันมัน เจอหน้ากันอยู่แต่ในมุมของ มองต่างมุมเนี่ย สนิท อืม อืม

ประวัติศาสตร์ที่เขาต้องเรียนรู้กันมานักศึกษาที่เขาศึกษานักนักวิชาการหรือว่านักประวัติศาสตร์ที่เขาศึกษากันมาเนี่ยเขาต้องเรียนรู้จากหลายๆแง่หลายๆมุมนะฮะแล้วก็ไปศึกษาจากคนต่างประเทศที่มีการจดหมายเหตุเอาไว้แล้วก็มารวมกันแล้วก็มาดูว่ามันคือข้อเท็จจริงมันอยู่ตรงไหน

กันที่เทปหนึ่งครึ่งวัน บางทีอยู่ดีอะหนูเจออะไรแปลกๆก็เยอะถามว่าทำรายการอย่างเงี้ยตัวเองเคยเจอไหมบอกว่าจะเจอจนวันตายเลยด้วยจำไว้จนวันตายอย่างเช่นคดีอะอยู่ดีบอกว่าวิญญาณเนี่ยติดมาจากเนี้ยแล้วคอยแบบมาเข้าสิงแล้วคอยบอกพี่เชื่อไหมถ่ายทำ สิ้นสุดแล้วก็ต้องทิ้งเหรอ
ถ้าสมมติออกอากาศไปหนูได้เรตติ้งแบบมหาศาลยิ่งกว่าละครเหมือนกันนั่นแหละแต่ปรากฏต้องทิ้ง ทิ้งทิ้งหลายๆคดีด้วยนะหลายๆคดีเราทิ้งไปกี่เทปอะ ซึ่งพอพิสูจน์ออกมาตามที่ที่ วิญญาณบอกเป็นจริงด้วยแต่เราณตอนนั้นเรายังพูดไม่ได้เพราะว่าหลักฐานคือเหมือนใครไปใส่ร้ายเขาไง อ่า เป็น จริงด้วยเป็นเรื่องจริงหมดด้วยพี่ แต่ทิ้งไปแล้วทิ้ง คือเราไม่สามารถนำเสนออะไรอย่างนี้ได้คือโอเคอะอย่างเรื่องเล่าผีมันก็เป็นที่ความเชื่อว่าอะอย่างวันนี้หล่อนเคยเจอผีมาก่อนหล่อนเป็นยังไงคืออะไรอย่างนี้คือแบบประสบการณ์ของเขามันก็คือเรื่องเล่าผีแต่

มันจะจบไม่จบไม่รู้วันนี้ไทยรัฐเราเชื่อว่าคนหลายๆคนก็ติดตามเกี่ยวกับปริศนาการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะฮะเด็กหญิงวัยสามขวบเนี่ยวันนี้จะครบหกสิบวันอีกไม่กี่วันนี้แล้วจะครบสองเดือนแล้วเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกเราย้อนกลับไปก็คือน้องเนี่ยพบเป็นศพอยู่บนภูเหล็กไฟ นะฮะที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารเนี่ยห่างจากบ้านประมาณสองกิโลเมตรผ่านมาเกือบสองเดือนแล้วเนี่ยฮะ ก็ยังไม่มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับผู้ใดขณะที่มีการรายงาน
สุดของสื่อมวลชนว่าให้ตั้งข้อสังเกตคนนู้นดีๆลุงพลลุงพลกลายเป็นบุคคลสำคัญเมื่อวานนี้คดีพลิกล็อกกลายเป็นแม่บอกว่าแม่เป็นคนเผาเสื้อลูกอ้าวแล้วที่เขาตามหากันมาเป็นเดือนเดือนเดือนเสื้อลูกทำไมแม่ไม่บอกว่าเป็นเผาไปแล้วมันก็เลยกลายเป็น question mark เกิดขึ้นมาอีกล่าสุดนะฮะ

ไปรีบเผานักอืมอ่าแล้วก็เอาเสื้อผ้าของน้องชมพูเนี่ยเผาไปด้วยไปด้วยแต่ลุงพลกันก็พูดกับผมมาแล้วบอกว่าอ๋อจริงจริงมันเป็นประเพณีที่แบบว่าจะคือคนตายเนี่ยเขาก็จะเอาเสื้อผ้าของคนตายเนี่ยเผาไปด้วยอืมแต่อาจจะมีการไปตีความเป็นผิดพลาดตรงนี้ว่าเอ๊ะคือในเมื่อเสื้อของน้องท

ผู้ที่เสียหายเนี่ยนำไปฟ้องร้องดำเนินคดีได้ ทางด้านแม่ของน้องชมพู่เนี่ย
เขากล่าวอย่างนี้ตนพูดความจริงทุกอย่างเพื่อให้ประชาชนทั่วประเทศรู้
อีกอย่างคนเป็นแม่เนี่ยจะไปฆ่าลูกสาวตัวเองได้ไง
คนที่ไม่เคยคลอดลูกไม่รู้หรอกว่าลูกนั้นคนที่จะมาเป็นทายาท
ก็คือดวงใจของพ่อแม่อันนี้คือแม่เขามาพูดนะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้มีอีกหนึ่งตัวละครเข้าไปแล้ว
ก็ที่จริงเข้ามาสักแป๊บนึงแล้วล่ะ
หมอปลา หมอปลานะฮะหมอปลาเนี่ยเปิดเผยว่า
ตนเนี่ยขออยู่ข้างลุงพลนี่แต่ปาเพราะเชื่อว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
มาเป็นพยานหากลุงถูกหมายจับจริง
จะเอาโฉนดเนี่ยไปขายแล้วก็นำเงินเนี่ย
มาช่วยเหลือประกันตัวสู้คดีถ้าหากให้ตนสังเกตพิรุษคนในหมู่บ้าน
คิดว่าคนไทยทั้งประเทศ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะมองออกว่าใครมีพิรุธนั่น

แล้วก็ไม่ขอพาดพิงถึงใครยอมรับว่าสงสารคนในหมู่บ้าน
เพราะอยู่กันด้วยความหวาดระแวง
ในขณะเดียวกันคนก็ไปพูดคุยกับคุณลุงอีกท่านหนึ่งของชมพู่
กล่าวว่าขอบคุณทุกคนที่ยังเห็นค่าคนคนหนึ่งที่ไม่ใช่ญาติแท้ของเขาเอง
ตนพยายามไม่คิดถึงด้านลบพยายามให้กำลังใจตัวเอง
ทำสิ่งที่ถูกต้องแต่ไม่ให้กระทบญาติญาติ
เชื่อว่าคนดูทั้งประเทศเนี่ยคงให้กำลังใจแล้วก็แสดงความเห็น
ตนไม่เคยตำหนิหรือตอบว่าเพราะเป็นสิทธิ์ของบุคคล

คือเรื่องของเรื่อง อ่าคือไม่คือหมอปลาเนี่ย พูดไม่ใช่ไม่ใช่หมอปลา
หมอปลาเนี่ยแกดูรายการผมผมได้มีโอกาสคุยกับทางลุงพลนี่แหละ
ลุงพลแกก็พูดมาคำนึงผมก็ถามแกบอกว่า
ถ้าเกิดโดนตำรวจจับจะทำยังไงแกก็บอกว่าแกจะสู้
ถึงแม้ว่าแกไม่มีเงินแกก็จะสู้แกว่าอย่างนั้น
ผมก็ไม่รู้ทำยังไงเงินก็ไม่มีที่จะไปแต่ก็ต้องทำทุกวิถีทาง
ต้องสู้ให้ตัวเอง หมอปลาแกก็โทรมาหาผม
บอกว่าเนี่ยอยากจะติดต่อลุงพลติดต่อลุงพลไม่ได้เพราะว่าดูเนี่ยอยากจะถ้าเกิด
เดี๋ยวจะเอาโฉนดเนี่ยไปประกันตัวลุงพลไม่ต้องกลัว
นี่เรื่องเป็นอย่างนี้หมอปลาถึงได้กันถึงได้ออกมา
นั่งดูคดีน้องชมพู่กันแบบว่าเป็นเป็นเรื่องมันเหมือนเขาบอกว่า คือคนอยากรู้มันจะจบยังไงเพราะตามมาห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดวันแล้วคุณแม่เนี่ย จะสองเดือนแล้วไง

ยังเพราะตำรวจตอนนี้เขายืนยัน บอกว่ามันเป็นแผนตำรวจหรือเปล่า
ตำรวจว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมความคืบหน้าของคดีเป็นการแบบแบบว่าลูกเล่นของ ตำรวจ เจ็ดสิบอยู่หลายวันแล้ว คือ
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยเขาก็พอจะพอจะสงสัยบุคคลบางคน
เพียงแต่ว่า ตามหลักของนิติวิทยาศาสตร์แล้วมันต้องมีเข้าไปประกอบ
ก็เลยไม่สามารถขอหมายจับได้เพราะว่ามันเชื่อมโยงไปไม่ถึง
ต่อให้เชื่อมโยงไปถึงสุดท้ายเขาก็ สู้ได้อยู่ดี
ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้น คือหลัก ฐาน ต่างๆมันไม่มีหลักฐานหลักฐานมันอ่อนมากในมุมของนิติวิทยาศาสตร์นะถ้า หลักฐาน อ่อน อ่า
เขาก็เลยไม่สามารถที่จะออกหมายจับได้นี่คือประเด็นของมัน

ก็ต้องดูว่าถ้าไปเจอเสื้อจริงใช่ไหมเออก็ต้องไปดูอีกทีว่า
บนเสื้อเนี่ยมีร่องรอยอะไรยังไงอยู่บ้างเท่านั้นเองเขาก็เลย
คือตอนนี้มันขาดอยู่ที่เสื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดู
ต่อให้ไปเจอแล้วมันไม่ได้มีอะไรก็ทำอะไรไม่ได้อีก
แค่ว่าคาดคณีถูกต้องไหมว่าถ้ามุติเจอเสื้อ
มันอาจจะเจอแบบหลักฐานอะไรเพิ่มเติมถูกไหมล่ะ
แต่ก็ไม่รู้อีกว่าเสื้อที่เจอมามันจะมีอะไรหรือเปล่า
บุคคลต้องสงสัยเนี่ยสมมุติมีหลักตรงหลักฐานเชิญมา

คือถ้าเกิดว่าเขาไปเจอเขาต้องเรียกตัวมาก็ต้องคุย
ก็แสดงว่านิติเวศที่ชันสูตรไปเนี่ยก็คือไม่มีร่องรอยของอะไรเลย
ถึงได้เผา ได้เผาไปได้ อืม ก็นั่นน่ะสิ อืม ไม่มีไม่มีคือพี่ถ้ามีเขาจับไปแล้ว พี่ดู ใช่ไหม คือตอนนี้คือโคนันก็เยอะ
คือคนไทยเป็นโคนันเยอะตามสื่อก็ยิ่งกว่าคือ แบบนึกออกว่าคนนั้นยืนส่งสายตาพิรุธในวันนั้น
เนี่ยเป็นการกดดันเป็นการขยี้เพื่อให้หลุดออกมา
เดี๋ยวระหว่างที่เธอกำลังเช็คเรตติ้งอยู่นะคะ
ขอเสนอข่าวจากทางนครราชศรีมาหน่อย
มีตั้งแต่วันที่สองที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็ทางกู้ภัยฮุกสามหนึ่ง

ก็ได้รับแจ้งว่ามีคนตายอยู่ที่บ้านหลังนึง
เบื้องต้นเข้าไปพบก็เป็นศพผู้เสียชีวิตเนี่ย
ว่าตายมาแล้วสองสัปดาห์นะคะ
ก่อนที่มอบให้ญาตินำกลับไปทำพิธีทางศาสนา
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ได้รับแจ้งจากญาติว่า

เพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนตายอยู่บนโซฟา
ไปมอบให้ทางวัดป่าดอนเพื่อให้ได้ใช้ประโยชน์ดีไหม
แต่ทีนี้โซฟาดังกล่าวมีทั้งเลือดและน้ำเหลืองของผู้ตายเนี่ย
ปนเปื้อนอยู่ทำให้เนื้อไม้เสียหายมาก

ปรากฏว่าใช้น้ำมันหกลิตร

จนกระทั่งต้องมีการตั้งอธิษฐานจิตถึงผู้เสียชีวิตว่า

หลังจากนั้นโซฟาก็ถูกไฟไหม้เป็นจุนดังกล่าวอย่างภาพที่เห็นนี่
นะคุณหนุ่มนะเราเอาอะไรไปไม่ได้เนอะ

ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ จริง

พักก่อนช่วงหน้าโผล่อีกราย

เมื่อวานนี้มีหนึ่งงูแล้วนี่ที่แม่สอด

เทพด้วย

เอาละฮะเราไปกันต่อคุณหนุ่มดราม่าหมึกทอดกระเทียมที่เขาบอกมันแพงนักแพงหนาเนี่ย
ราคาเท่าไหร่ จานละ สองพันห้าร้อย แต่เขากินกันสิบคนหรือเปล่าเธอ
นี่ลองฟังก่อนประมาณสิบคนจริงนะฮะคือเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะฮะ
ตนเองรวมถึงครอบครัวเนี่ยประมาณสิบคนนะฮะไปเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วก็สั่งอาหารจากร้านอาหารแห่งหนึ่งครับตามคำแนะนำของโรงแรมที่เข้าพัก
ไปซื้อวัตถุดิบแล้วก็จัดการให้
เมื่อใบเสร็จค่าอาหารออกมาตกใจนะฮะ
เพราะว่าราคานั้นสูงกว่าที่คาดไว้มาก
โดยเฉพาะหมึกทอดกระเทียมจานหนึ่งเนี่ยสองพันห้าร้อยบาท
คั่วกลิ้งหมูจานละแปดร้อยห้าสิบ
คิดรวมกับค่าอาหารจานอื่นราคาที่รวมทั้งหมดอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท

ก็เลยเจรจาลดราคาอีกเอาไปพันหนึ่งก็แล้วกัน

คั่วกลิ้งหมูคั่วกลิ้งหมูลดลงมาอยู่ที่ห้าร้อย

ชาวเน็ตเขาก็มาแสดงความคิดเห็นนะฮะ
บางคนก็มองว่ามันแพงเกินไปหรือเปล่า

คุ้มนะกับจำนวนสิบคนที่กิน

ตนและครอบครัวปรึกษากันแล้วนะครับว่า
จะไม่แจ้งความดำเนินคดีกับทางร้านอาหารดังกล่าว

ล่าสุดนะฮะนายสิทธิเทพปรีชาครับ

นำกลับไปรับประทานที่โรงแรม
โดยระบุว่าเป็นขนาดสิบคนกิน
พร้อมนำของสดมาให้ปรุงอาหารอีกหลายเมนู

หมึกกระเทียมราคา สองพันห้าร้อย บาทนั้น
เป็นเมนูที่ไก๊เนี่ยสั่งว่าให้ทำสำหรับสิบคนกิน

ก็คือนำปลาหมึกมาทำโดยใช้ปลาหมึกประมาณสองกิโล

อยู่ที่สองสามตัวต่อจานเท่านั้นเอง
ต่อจานแล้วจานหนึ่งเนี่ยสองสามตัวสองร้อยห้าสิบบาท

เช่นเดียวกับเมนูหมูคั่วกลิ้งนะฮะ
ซึ่งไก๊ระบุว่าเหมือนกันสิบคนกินเหมือนกันนะฮะ
หลังจากลูกค้าท้วงมาเรื่องราคานะครับ
ตนเองก็ได้ให้เด็กที่ร้านเนี่ยลดราคาให้ถึงสามครั้ง
พอตกลงราคากันที่ สี่พันเก้าร้อย บาท
ผู้โพสต์ก็โอนเงินไปให้เป็นค่าอาหารประมาณ สี่พัน บาท

ลูกค้าก็นำของสดมาให้ทำหลายเมนูประกอบไปด้วย
กุ้งมังกรตัวใหญ่สี่ตัวทำประมาณสามเมนู
นอกจากนี้นะฮะยังมีประมงนะฮะ
ขนาดสองกิโลกรัมปลาเก๋าอีกสองตัว

ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะทำร้านอาหารมาสามสิบกว่าปีไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้เลย

ตนเองยืนยันว่าไม่เคยทำลายหม้อข้าวตัวเองอย่างแน่นอน
ที่สำคัญคงไม่เอาเรื่องกับผู้โพสต์เพราะมันเสียเวลาเหมือนกัน
เอาจริง ไม่แพง เฮ้ยผมว่ามันไม่แพง
อันนี้ไม่ได้เวอร์นะแต่ว่าไม่นะ
ไม่ใช่กินกันสิบคนพี่
คนนะสิบคนนี่คือสี่พันกว่าบาทนี่ผมถือว่าโอเค

ประมาณไม่ตอนที่หกพันเจ็ดก็ประมาณคนละเท่าไหร่
มันเขาลดแล้วเหลือสี่พันกว่าบาท ประมาณหกร้อยกว่าบาท
เนี่ยเขาก็เปิดเมนูให้ดูแหมพี่เอาจริงป่ะ
ไปกินแถวภูเก็ตเอาจริงถ้าสมมุติเป็นร้านอาหารมันก็จะแบบราคา
แต่โอเคตอนนี้เขาบอกว่าคนภูเก็ตเนี่ยเขาพยายามลดอาหารกันมาเยอะ
เพราะว่าตอนนี้มันจะต้องขายคนในพื้นที่ถูกต้องไหมฮะ
เขาบอกชาวภูเก็ตเนี่ยเขาขายคนในพื้นที่นะทุกวันนี้ราคาก็ลดลงมาแล้ว
แต่อันนี้ถ้าคุณดูดีถ้าสมมุติคนเดียวคนเดียวก็แพงอยู่

ใครอยู่กินปลาหมึกบาโฮสป้าบอกเอ้า นะ
มาเจอน้องการเมื่อวานนี้ที่เสนอข่าวไปว่าหายไปครึ่งตัวนะ
น้องการวัยหกขวบเท่านั้นเองหายตัวปริศนา
หายไปในสวนนานสามวันครอบครัวและเจ้าหน้าที่ก็ระดมไปตามหานะคะ
กระทั่งเจอร่างน้องเนี่ยเสียชีวิตในสภาพเหลือครึ่งท่อน
โดยตำรวจก็เร่งตอบตรวจสอบว่ามีสัตว์อะไรที่มันมีเขี้ยวแหลมคมอย่างนี้
อยู่ใกล้เคียงหรือเปล่าแล้วก็ส่งศพน้องเนี่ยไปชนะสูตรตามที่เสนอข่าวไปนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านเจอชิ้นส่วนกระดูกปริศนาในร่องน้ำ

แล้วก็ห่างออกไปอีกร้อยเมตรก็เจอเศษกระดูกเพิ่มอีก

แต่ถ้าเป็นกระดูกขาวเวอร์หรือไม่ใช่นะเพราะเพิ่งแป๊บเดียวเองอะทางด้านพันตำรวจเอกพงษ์ระพีระพีถวินวันผู้กำกับการสภ.เมืองจันทบุรี
ได้ส่งให้ทางพันตำรวจตรีชาญฤทธิ์สุขเจริญสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดีเนี่ยประสานไปทางหน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีนะฮะ
ก็เดินทางมารับมอบวัตถุพยานสำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องในคดี แล้วก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าเพื่อรับศพน้องการ
นำส่งชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจมากรุงเทพเลย เพื่อสรุปสาเหตุการเสียชีวิตให้กระจ่างเพื่อให้เกิดความชัดเจนกับทุกฝ่ายต่อไป
อันนี้สภาพศพโหดมาก สำหรับสำหรับเรา
ก็ คือ สภาพของน้องนะฮะพอไปเจอเนี่ยแขนข้างซ้าย ทั้งแขนเลยหายไป ข้างขวาเนี่ยหายไปครึ่งท่อน นะฮะส่วนลำตัวส่วนล่างเนี่ยหายไปแล้ว ไส้ ของน้อง หายไปหมด นี่กระดูกเก่าไปนะ หายไป ค่ะ คือจาก จาก สะโพก
จากสะโพกหายไปเลยฮะแล้วไส้เนี่ยหายไปหมดนะฮะเหลือแค่ตับกับปอด
ทีนี้แน่นอนว่าตรงนี้ของน้องตรงนี้ก็เปิดขึ้นมาช่วงนี้ก็คือหายไปเลยตรงนี้ก็แหว่งหายไปเลย
มันถูกกัด ใช่ทีนี้ก็อย่างเช่นแถวคนแถวนั้นเขาบอกว่าเป็นสุนัขหรือเปล่า
แต่ในมุมของผมเองเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่หรอกผมว่าน่าจะเป็นตัวเฮีย
ที่มันกินใช่ไหม ที่มันกินอะ คือผมเชื่อว่าสุนัขมันไม่ได้คงลากไส้อะไรออกไปกิน
หรือว่าลากครึ่งท่อนของน้องออกไปอยู่แล้วไง เดี๋ยวเรามีภาพสุนัขตัวนี้
แต่สุนัขตัวใหญ่ทีนี้หมาตัวใหญ่พิษบูตัวนี้เท่าที่ผมมีโอกาสได้คุยกับทางอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะฮะเขาบอกว่าหมาตัวนี้มันเห่าจริงแต่มันไม่กัด
เขาก็ยินดีที่แบบว่าเออแบบอยากจะพิสูจน์ข้อเท็จจริงเหมือนกันนะฮะทีเนี้ย ในมุมของบ้านน้องที่อยู่เนี่ยผมวาดให้ดู นี่บ้านเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม คือตรงเนี้ยที่ตรงเนี้ยเนี่ยกล้องอยู่ตรงเนี้ยนะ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

เป็นเรื่องแปลกเดี๋ยวนี้เจอศพเด็กแปลกอย่างนี้งั้นเลย
ท่านผู้ชมฮะไปอีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานนี้เราได้ดูกันไปแล้วว่าเมียงู
เมียเลื้อยเมียเลื้อยสุดฤทธิ์เลยปรากฏผู้สื่อข่าวรายงานจากชายแดนไทยเมียนมาร์
แม่สอดว่าอยู่ดีวันนี้มีเมียงูโผล่มาอีกรายฮะ
ข่าวนี้มาจากไหนจากเฟซบุ๊คอัลไซเดอร์นะฮะ
ได้โพสต์คลิปหญิงสาวชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่ชานเมืองย่างกุ้ง
อันนี้คนละที่กันแล้วนี่ชานเมืองย่างกุ้งเนี่ย
โดยเป็นคลิปวีดีโอที่บันทึกจากคนในครอบครัวฮะ
ขณะที่เธอเนี่ยกำลังเลื้อยคล้ายกับงูอยู่กับพื้นภายในบ้านเนี่ย
บริเวณหน้าหิ้งพระนานนับเป็นชั่วโมงเลยคุณ

โดยพ่อของเขาเนี่ยเปิดเผยว่าลูกสาวอ้างว่าได้ถวายตัวเป็นเมียงูแล้ว

เพราะทุกครั้งที่เกิดอาการเลื้อยเป็นงูเมื่อไหร่เนี่ยเธอก็
นี่นี่ไปเลื้อยอยู่ตรงนี้
แต่อันนี้พ่ออันนี้เดี๋ยวก่อนอันนี้นางเงือกหรืองู
งู ดูกระดูกไม่ค่อย นางเงือกหรืองูเอาให้แน่ๆเพราะดูขาหลังเหมือนนี่นี่เห็นไหมตีเหมือนเหมือนเหมือนเงือกไหมล่ะ

ก็จะพูดเสียงคล้ายกับเด็กสาวว่าเธอนั้นเป็นภรรยาของงูเทพไปแล้ว

นี่ฟังเสียงนี่
เธอมีความสุขดีหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นบิดาก็ไปบอกเพื่อนบ้านผู้ใหญ่บ้านครับ
แต่ก็ไม่มีใครเชื่อพร้อมบอกว่าลูกสาวของตนเนี่ย

และอยากให้คนดูว่าคนเสียสติเป็นแบบนี้หรือเปล่า
จึงถ่ายคลิปเนี่ยส่งไปให้เพื่อนดูว่า

อะไรอย่างนี้ไงมันก็เลยเป็นเกิดขึ้นมาเรื่องนี้ เนาะ

ทำไมเวลาที่เวลาที่เป็นงูเข้าหรืออะไรอย่างนี้
ทำไมมือของของเขาต้องยื่นไปข้างหน้าเป็นอย่างนี้
เพราะงูไม่มีมือเนอะ ก็ แนบตัวสิ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย

ทำไมเขามีข้างข้าง ตัวแล้วอย่าง นี้ไม่ได้เหรอ กระทรวงอะไรวะที่จริงประเทศไทยเราต้องมีกระทรวงเวทมนต์ แล้วให้คุณแม่
รักษาการกระทรวงเวทมนต์ แล้วก็ต้องมีฝ่าย God

ประสานงานเทพ แล้วคุณแม่
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเวทมนต์ อีบ้า

เหลือเกินเราขอสรุปโดยรวมว่าตอนนี้มันก็คือเวลามันไม่พอเอาจริงคือเอาจริงคือตอนนี้คนดู

ทองเนี่ยจริงนะมันไม่มีทองตามตลาดสองหมื่นห้ามันไม่มีหรอก
ใครจะเอาของสองหมื่นห้ามาขายหมื่นหกแต่ตอนนี้มันมี บาทหนึ่งถูกไหม
คนบอกอุ้ยโชคดีนาทีทองเหลือหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทมัน
ไม่มีหรอกก็ได้สลึงหนึ่งกลับไปกันทั้งเท่าไหร่
สรุปแล้วมันก็ขาดทุนมันก็เหมือนกับแชร์ทั้งหลายที่เราเคยเจอมา

ก็คือ ทองเท่าไหร่ วิธีการขายอะ
คนอยากได้ของถูกมนุษย์ทุกคนในโลกนี้อยากได้ของถูก

เห็นดูมีคนดูเนี่ยจำนวนมากเลยนะฮะ
เพราะว่าทุกคนอยากได้ของถูกหมดในโลกนี้
โปรไฟล์เขาก็น่าเชื่อถือ

ราคาทองเนี่ยหนึ่งหมื่นหกพันบาท
ซึ่งราคาปกติทุกวันนี้ถ้าสมมุติคุณเช็คกันอยู่เนี่ย
กล้องจับภาพนี้คุณเห็นผู้ชายที่ยืนอยู่ใส่หน้ากากแล้วไหม

ผมคิดว่าโอมารุดเมื่อกี้เฮ้ยโอมายืนได้ยังไงวะ
เฮ้ยไม่ใช่นี่โอตายไปแล้วนี่หว่า เหมือนมากเลยอะ อะเชิญเชิญเชิญ ทรงผมก็เหมือน อะต่อ น่ากลัว เอ้าหนุ่ม ไม่พี่หนุ่มคนยังเป็นเหมือนกันรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วย กระทรวงเวทมนต์ เลขา เลขารัฐมนตรี ฉันกำลังเล่าเรื่องปีโป้อยู่ เธอมาโอวรุธทำไมอะเวลามันยังไม่ค่อยจะมีอยู่ด้วยเธอไม่ใช่อะไรหรอก เชิญครับ

แล้วก็ปุ๊บเนี่ยภายหลังกลับทราบว่าเป็นทองไม่ตรงกับตามลักษณะที่ประกาศขาย
ก็ขอยกเลิกจากทางร้านบอกเฮ้ยถ้าสมมุติคุณยกเลิกในการซื้อทองหนึ่งหมื่นหกพัน
คุณจะต้องโดนหักเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือถ้าขายคืนเนี่ยจะถูกหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายร้านก็หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะโดยที่ตนเนี่ยยังไม่ยินยอมเมื่อ
ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แล้วอันนี้พี่โอวรุษ

ไปหาอ่านข่าวเอาเองนะหรือดูไทยรัฐนิวโชว์เอาออกเบรกดีกว่าฮะ

กำลังจะเล่าว่าไปดูไทยรัฐนิวโชว์

ฉันโดนด่ามาทั้งชีวิตเบรกฮะเบรกฮะออกโฆษณาออกโฆษณาเลย

เหนื่อย ผีเข้าผีออกวันนี้คึกหน่อยอารมณ์ดีหน่อยวันนี้เล่าข่าวยาว จริง
ถึงกับหอบมดดำหอบ

อะไรนะฮะ เหนื่อยหนุ่มไปหาอ่านดูพี่อ้วนดูไทยรัฐนิวโชว์ต่อเถอะ
เดียว เอาง่ายๆนะฮะตำรวจเขาบอกคดีตนเองเนี่ยมีคนแจ้งความตั้งแต่หกกรกฎาคม
มีความเกี่ยวข้องกับคดีของจีจี้ปีโป้แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วนะจีจี้ปีโป้
จีจี้มันก็คือจี้เราเนี่ยแหละนึกออกไหมล่ะแล้วมันยังมีปีโป้อีกอะ
สดเนี่ยประกาศขายทองโดยแสดงว่าตัวเองเนี่ย
สามารถขายของได้ในราคาถูกกว่าท้องตลาดนะซึ่งมีลักษณะคล้ายกับจีจี้ปีโป้
จากนั้นเนี่ยจึงทำให้แน่นอนทุกวันนี้มันเป็นไลน์กรุ๊ป add ไลน์กรุ๊ปเข้ามาเนี่ยเพื่อนำไปพูดคุยส่วนตัวโดยใช้ภาพนะฮะของตนเป็นรูปโปรไฟล์เบื้องต้นเนี่ยจากการสืบสวนสอบสอบสวนทราบว่าเส้นทางการเงินแล้วก็ข้อมูลทางเทคนิคเนี่ยสามารถเชื่อมโยงไปยังตัวคนร้ายได้แล้วนะฮะณ เบื้องต้นตอนนี้ที่แอบอ้างเขา ได้แล้วแ ต่ยอ่า มีหน้าแล้วนะอ่าังไม่สามารถยืนยันได้ว่าคนร้ายดังกล่าวเนี่ยจะเป็นบุคคลเดียวกับจีจี้ปีโป้หรือเปล่า

เห็นไหมเดี๋ยวนี้ มันต้องมีคุณแม่มันช่วยให้คนแบบโฟกัส

วันที่ผ่านมานี่ไงวันที่วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนี่ไง

ติ้งติ้งติ้งติ้งติ้งติ้ง ไอ้เนี่ยเหรอ

อ้าวสรุปแล้ววันนี้รวมค่ามูลค่าการเสียหาย

ตบปากให้ ช่วงหน้าช่วงหน้าใคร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

ของคนมีแฟนเนี่ยมันน่าหยิกให้เรื่องของเรื่องชีไปกับเพื่อนสาวนี่แหละ
แต่ด้วยความที่คงอยากจะเช็คเรตติ้งแรกหนุ่มก็เข้ามาชนแก้วเอง
นางก็ทำเป็นเชิดหญิงกูเป็นดารานะเว้ยอย่ามายุ่ง
แต่เมื่อเจ้าของผับแนะนำผู้ชายคนหนึ่งที่ขอมาชนแก้วว่าคนนี้นะ
เป็นคนล่ำคนรวยแห่งเมืองย่านทางเหนือนะนางก็ส่งยิ้มระถวยเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ
ระถวยทันทีนะฮะแก้วแรกไม่เป็นไรแก้วต่อไปเดินไปชนถึงโต๊ะเลยจ้า
โดยไม่ โดยไม่แคร์เลยจ้ะชะนีที่ขึ้นชื่อว่า เมียผู้ชายคนนั้นยืนเรียกว่ามองหน้าอยู่อย่างนั้นเลย
อะไรแองจี้ เขามากับเมีย ถูกด้วยความที่นางน่าจะเมา
นางเลยเต้นร่อนสีสีร่อนร่อนสีสีผู้ชายคนนั้นต่อหน้าเมียเขาเลยเธอนะฮะ
นางคงคิดว่าแค่เพื่อนร่วมโต๊ะนั่นแหละจนเพื่อนสาวต้องรีบพากลับโต๊ะ
แทบไม่ทันชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันแบบรัวเลยนะ
ใครอะ เอสุภาชัยไง อืม นะ ไม่มีเลย ไม่มีข้อมูลใดๆนี่ก็ อุ้ย ไม่เอาสิ เลยไม่มีไม่มี ข้อมูลใดๆ
งจี้อันนี้มันก็เดากันไปได้เรื่อยเนาะ
อันนี้ก็แคบเข้ามาแล้วไม่คุณแม่ที่ที่ไปเที่ยวผับ
แต่ที่เขาลงเขาเป็นรูปเงาอะที่บอกเหมือนยันเงาอะ
จริงเหรอเหมือนยังเงาเลย อ่าเห็นไหมคนเป๊ะสุดคือใครคะพี่หนุ่มกับคุณแม่ เหมือนยันเงาเหรอ
ผมก็ไม่รู้แต่คนไปตีประเด็นว่าเป็นคุณไอซ์อภิษดา
ไปเหนือมาไอ้ไอ้ไม่ได้ไป ไอ้เขาลง
เลยเกิดเรื่องเลยนะเอาตรงนะปิดปีตั้งสามเดือน
ไอ้ไอซ์คนรอจีบมันเยอะมากจริง
จะไปอ่อยใครทำไม เดี๋ยวไปดูบ้าน อืม นี่ไงใส่สเก็ต ใช่ป่ะ อ๋อ นางไปกับใครอะ
ไปเที่ยว เออนางไปเที่ยวอยู่ใช่ เออ
แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าเป็นคู่อลิถ้าเกิดร้อยแปดเขาบอก
คู่อริกันอยู่ คู่อริกับอีเมล อีเมลอีเมล คุณไอซ์กับทางทางทางอีเมลเนี่ยเหรอ อ๋อ ใช่ อุ้ยไม่อยากจะเมา

พูดไม่ได้คุณแม่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แล้วจะแอปทำไมหนู

อันนี้หนูคุยกับพี่ไอซ์มาเลยโดยตรงเลย

จัก พูดพูด ผมไม่ นี่ผมต้องรู้จักทุกคน ใช่ไหม เธอบอก

คุณก๊อฟเบญจพลเดี๋ยวกลับมาข่าวคุณมดดำ แล้ว น้องรักของ
ดูมา อะดีแม็กนะดีแม็กมา ขอดูดีแม็กก่อนได้ไหมครับ

New Isuzu D-Max นะครับ

ปรับอารมณ์ไม่ทันเลยหนุ่มอะไรอะ ไม่เร็วๆเมื่อกี้

คือเรื่องของเรื่องคนที่เขาถามวันนี้คุณบ๊วยเมื่อกี้

ไปดูเทปย้อนหลังยังไม่เคยเห็นอาจารย์เรนนี่พูดว่าตายไปแล้วสี่สิบเก้าวันเลยถ้าเป็นไปได้อาจจะเป็นความเข้าใจผิดใน อี พี ที่สุสานรถที่รามอินทราโดยอาจารย์เรนนี่บอกว่า
วิญญาณของคนตายที่ตายไป สามถึงเจ็ด วันหรือ สี่สิบเก้า วันสามารถพูดภาษาผีได้
แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาคลิปมาอีกอันนึง
ไม่ใช่พี่มันเป็นสัมมนาใช่ไหมที่เรนนี่เขาเล่าเลย

บอกการที่อาจารย์เรนนี่เนี่ยบอกคนตายแล้วสี่สิบเก้าวันก็สามารถพูดภาษาผีได้เนี่ย
ไม่ได้แปลว่าอาจารย์เรนนี่เนี่ยเคยตายมาแล้วสี่สิบเก้าวัน
อาจารย์เรนนี่พูดว่าตายมาแล้วหนึ่งวันแล้วก็ไปฟื้นที่ห้องดับจิต
ดังนั้นประเด็นนี้เป็นข้อมูลเท็จจริงจึงไม่เป็นธรรมสำหรับตน
ซึ่งตนขอแสดงความรับผิดชอบด้วยแล้วด้วยการถอนรายการออกจากรายการจากช่องทีวีไปแล้ว

ก่อนจากกันไปดูการตัดผมของพายุ
คือสายฟ้ากับพายุคือมีอยู่ทุกวันนะฮะพายุไม่ชอบตัดผมแม่ก็เลยต้องตัดตอนนี้

สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะโถคัน
สวัสดีค่ะโหคัน